แต่ว่าถ้าจะบอกเล่าถึงข่าวนี้
ต้องขออภัยจริงว่าอาจจะเป็น
อวสารอาหารเช้าก็ได้อะ

ป่าบอง ไอ้ยา นี่อะไร
ผมถ่ายวิดีโอนี้ ไอ้ยาตัวอะไรอะ โอ้โห ดุกดิกดุกดิก หายหาย หายอะไรหาย ต้องอุทานกันเป็น
ดูก็คงจะเดาออกใช่ไหมว่ามันคือหนอนนะคะ

ชัดซูมกันใกล้อะแต่งงสิคะมันเข้าไปได้ยังไง
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เขาไปเผยแพร่นะคะในสื่อนี่แหละ
แล้วทางเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยลงไปตรวจสอบ
ยังบ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่เก้าตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ไปเจอกับนางสาวซุ้มพกาคงสมอายุสี่สิบเก้าปีเขาอยู่บ้านเพียงลำพัง
เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคุณซุ้มพการเนี่ยบอกว่า
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็มีผู้ใจบุญแหละเอาปลากระป๋องมาให้
เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวโอ๊ตกาแฟข้าวสาร
เอามาเป็นอาหารยังชีพให้กับคุณซุ้มพกา
คุณซุมภกาบอกว่าวันแรกนี่นะก็ดูที่ปลากระป๋องก่อนเลยนะคะ
ดูว่าปลากระป๋องที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยมันเป็นยังไง
เดี๋ยวลองมาประกอบอาหารดูก็ระหว่างที่เปิดฝา
เอามาปรุงหั่นหอมหั่นพริกบีบมะนาวลงไป เท่านั้นแหละ
สะเทือนเลื่อนลั่นเลยน้ำกระเพื่อมได้
โอ้โหเหมือนกุ้งเต้นนะนะหนอนมันคงแบบดีดออกมาตอนบีบมะนาว
แสบตาเลยสิคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบขยี้ตาดูทีมันใช่หรือเปล่า
ดูไม่ชัดเลยไปให้เพื่อนบ้านช่วยดูเพื่อนบ้านบอกโอ๊ยนี่มันหนอน
ทันใดนั้นก็ต้องเอาไปทิ้งแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็ใช่อะสิ โอ้โหตกอกตกใจพังงะเลยมันไปอยู่ได้ยังไง
หมดอายุหรือเปล่านะซึ่งพอดูก้นกระป๋องดูแล้ว
เอ้า ยังไงเนี่ย
งงใหญ่เลยค่ะ โอ้อาหารมันต้องสะอาดอะมันต้องไม่มีเชื้อโรค อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ

คุณซุมภุกาบอกตอนนี้แขยงมากกับปลากระป๋องเนี่ย
ไม่กล้ากินกลัวเลยล่ะ
กะว่าคงจะเลิกรับประทานปลากระป๋องไปอีกนาน

แต่ไอ้กระป๋องเจ้าปัญหาเปิดมาแล้วเห็นว่ามันมีหนอนอยู่
อันนี้ต้องฝากไปยังผู้ประกอบการนะผมว่า
เขาน่าจะรู้แล้วล่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันมีปัญหา

ตอนนี้ก็ยังรอคำตอบอยู่นะว่า
นอนมันไปอยู่ในปลากระป๋องได้ยังไง
หรือว่าอยู่ในกระบวนของการของการทำ

ทำให้เกิดหนอนมันฟักตัวงอกขึ้นมายังไงก็ต้องรอดูอีกที
ภาพมันเริ่มโด่งดังในโลกโซเชียลไปแล้วนะครับ
ผมว่าผู้ประกอบการเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะมีคำตอบในเรื่องนี้ออกมานะครับ